สวัสดีครับค่ำคืนนี้ยังคงเกาะติดสถานการณ์ลมหนาวที่หลายคนรอคอยนะครับเพราะว่าวัน
ความกดอากาศสูงครับค่อยมีการแผลลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ก็ทำให้มีการดันเอากลุ่มฝนที่เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ

อยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคกลาง

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
หลังจากนี้ลมหนาวก็จะแผลลงมาแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ
กลุ่มฝนในบริเวณตอนกลางลงไปอยู่ในบริเวณทางตอนล่าง

ดังนั้นชาวใต้คงต้องเตรียมตัวรับมือสถานการณ์ฝนต่อไป

เอากลุ่มฝนนั้นลงเลื่อนต่ำลงไปอยู่

แรงเป็นพิเศษในอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
และในทะเลฝั่งอ่าวไทยนะครับ
จะทำให้เกิดคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร

ใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัด

รสุมตะวันออกเฉียงเหนือพอดีนะครับ

มีอากาศลดลงจากเดิมค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
โดยจากการคาดการณ์ตั้งแต่วันนี้

อุณหภูมิในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับ
มีโอกาสที่จะลดลงประมาณ หกแปด องศาเซลเซียตนะครับ

ส่วนในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก
ก็จะลดลงไปประมาณ สี่ถึงหก องศาเซลเซียตนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นแน่นอนครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลง
แล้วก็เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพันธ์รวดเร็วนะครับ
เพราะว่ามีทั้งฝนมีทั้งเรื่องของความร้อน

ช่วงวันเด็กนี้ใครจะพาเด็กออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง

แล้วก็เตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
เพื่อที่จะไม่ทำให้สภาพอากาศนั้นเป็นผล

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ